หรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

โอ้โห Amazing in Thailand ณดินแดนมหาสารคาม
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ หมู่ แปด
บ้านสร้างแก้วตำบลเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
มาพบกับคุณสำริทประตังพาโลหรือพี่แต๋วอาชีพเลี้ยงแมลงขาย
แต๋วเล่าว่าได้เริ่มจากการเลี้ยงจิ้งหรีดก่อน
เลี้ยงไปเลี้ยงมาราคาไม่ค่อยจะดีจึงไปหาข้อมูลเพิ่มว่า
แมลงอะไรที่เขาให้ราคาดีจากร้านแมลงทอด
ก็ไปเจอว่าแมงป่องช้างหรือแมงแมงแมงอะไรอะครับ

แล้วก็มีตะขาบซึ่งเป็นอสรพิษที่สร้างรายได้ดีนั่นเองครับ

มันบ่แม่นว่าเลี้ยงแต่ตัวน้อยไปหาใหญ่เดะค่ะ

ก็เลยต้องคัดออกเลี้ยงไว้ก่อน

เลี้ยงแต่เริ่มต้นจนสุดเลยค่ะ

เลี้ยงไม่ยากค่ะ เลี้ยงง่ายตายยาก

โดยจะนำมาขายเป็นตัวละประมาณยี่สิบบาท
ซึ่งเฉลี่ยรายได้เฉพาะจากการขายตะขาบ
ได้เดือนละประมาณ สามหมื่น บาทเลยเด้อ
นอกจากนี้พี่แต๋วยังนำทั้งตะขาบและแมงป่อง
ไปแปรรูปส่งขายที่ต่างประเทศ
ทั้งประเทศจีนและเกาหลี
ว้าวที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ